วันนี้พลเรือเอกพจุลตามประทีปได้เข้ารับฟังข้อกล่าวหาของปอท.
ซึ่งเป็นหมายเรียกของปอทพร้อมทนายความส่วนตัว
โดยมีมวลชนจำนวนมากเข้ามาให้กำลังใจค่ะ
พลเรือเอกพระจุลตามประทีปสมาชิกสภาปฏิรูปประเทศหรือสปท.
พร้อมด้วยนายนิติธรล้ำเหลือทนายความส่วนตัว
เข้าพบพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำผิด
เกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือปอท.
ตามหมายเรียกนะคะเพื่อที่จะเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ในความผิดฐานหมินประมาทโดยการโฆษณา
และนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จค่ะ
โดยพลเรือเอกพระจูลกล่าวว่าวันนี้เตรียมตัวมาเป็นอย่างดี
ในการเข้าพบพนักงานสอบสวนซึ่งเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ได้มีโอกาสพบปะพูดคุยกับพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองค์คมนตรีและรัฐบุรุษ ซึ่งกรณีถึงกรณีดังกล่าวนะคะ
พร้อมบอกไม่ต้องกังวลและขอให้เชื่อใจว่าตนเองนั้นบริสุทธิ์
ซึ่งพลเอกเปรมได้กล่าวอวยพรให้กำลังใจและขอให้โชคดีค่ะ
ขณะที่นายนิติธรล้ำเหลือนะคะซึ่งเป็นทนายความส่วนตัวก็ระบุว่า
วันนี้ยังไม่ทราบรายละเอียดข้อกล่าวหา
พร้อมยืนยันด้วยว่าผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เคยมาให้สัมภาษณ์แล้วนะคะว่าไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง
สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนลอยข้อความที่ปรากฏก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
มาจากพลเรือเอกพจุล สำหรับเรื่องของคดีความจะมีการฟ้องกลับหรือไม่นั้นตอนนี้ยังไม่ได้พิจารณานะคะ ขณะที่บรรยากาศรอบนอกของอาคารศูนย์ราชการมีมวลชนจำนวนหนึ่งค่ะเดินทางมาเพื่อรอมอบดอกไม้และ
ให้กำลังใจพลเรือเอกพระจุลตามประทีบจำนวนหนึ่งนะคะ
โดยมีกำลังตำรวจจากสถานีตำรวจนครบานทุ่ง
ห้อง ห้าสิบ นายมาตรวจตราความเรียบร้อย
พร้อมขอความร่วมมือมวลชนงดถือป้ายที่มีถ้อยคำหยาบคาย
หรือว่ามีข้อความส่อเสียดให้มีการปฏิรูปตำรวจด้วยค่ะ
ส่วนล่าสุดนะคะทนายความค่ะก็คือนายนิติธรล้ำเหลือนะคะ
ยื่นหนังสือขอให้พนักงานสอบสวนของปอท.
ทบทวนถึงคำสั่งแจ้งข้อกล่าวหาและเพิกถอนหมายเรียก
เนื่องจากข้อความที่แชร์ในไลน์นะคะ
ไม่สามารถระบุตัวบุคคลผู้ส่งข้อความได้ค่ะ